พิธีกรสาวอารมณ์ดีอีกคน ปีโป้จะพาไปโอ้โห กับเรื่องราวปลากัดเงินล้านของลุงอาปากน้ำที่วงการปลากัดไทยต้องจารึกเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ตามปีโป้ไปกันเลยครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะปีโป้พาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดสมุทรปราการ
และเรื่องราวในวันนี้ที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นจะต้องร้องโอ้โห เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปลากัดค่ะ
และปลากัดที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนั่นก็คือนี่
หากกล่าวถึงวงการประกัดไทย ชื่อของลุงอาปากน้ำก็ไม่เป็นสองรองใคร
แถมยังเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติอย่างกว้างขวาง
และวันนี้วงการประกัดไทยต้องจารึก เพราะลุงอาคนนี้คือคนที่สามารถคิดค้น
และพัฒนาปลากัดไทยให้เป็นสีทองอร่ามทั้งตัว สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ
นี่ค่ะนี่คือสีทอง

ทองที่บริสุทธิ์แล้วไม่มีเขม่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอยทองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเขม่าไม่มีอิลิกติด ไม่มีสีอื่นติด ไม่มีเขม่า
จุดเริ่มต้นของการทำสีนี้คืออะไรคะลุงหา
คือสีที่มีราคาหรือมีค่าที่สุดคือทอง
ถ้าเราทำอะไรที่เป็นสีทองได้มันก็จะมีราคา
ใช้ระยะเวลานานไหมคะในการทำเป็นสีทอง

ในการผสมเป็นสีทองเพียวแบบนี้เลย ครับ
มจากสีอะไรกับสีอะไรคะ ทีละ
แรกก็จะเป็นปลาหม้อปลาอะไรที่ว่าผสมหลายสีมันม่วงแดงอะไรมันจะออกเป็นสีทองแดง

ผสมกับสีเขียว ก็จะได้เป็นสีทองเหลือง
แล้วก็เราใส่แพทินัมลงไปก็จะออกสีทองอ่อน
แล้วเราก็จะเลือกตัวที่เข้มที่สุดในคอกมาผสมกันมาไล่สายกัน

แล้วก็จับตัวที่เข้มที่สุดมาไล่จนกระทั่งให้ให้เลือดนิ่ง
ทำมารู้สึกว่ามีความยาวนานมากจากการที่จะทำเป็นสีทองได้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบนี้

เขาไม่ให้จดนะครับเพราะมันเป็นสัตว์ที่มีชีวิตจดไม่ได้

รางวัลที่ภูมิใจที่สุดคือรางวัลอะไรคะ?

แล้วก็มีโล่ขององค์สม
ได้ข่าวว่าชนะระดับโลกมาแล้ว
ที่สิงคโปร์งานคอนอาม่าอะไรอย่างนี้

โชว์ให้ต่างชาติดูว่าเรามีประกัดทอง

ต้องบอกว่าประกัดสีทองคือความภาคภูมิใจของลุงอาและครอบครัว
เพราะกว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ
ที่จะพัฒนาประกัดให้ได้สีทองเหลืองอร่ามทั้งตัวแบบนี้
ซึ่งเทคนิคการพัฒนาและผสมสีของลุงอา

จบปสี่ก็พ่อแม่ก็ส่งเข้าอู่
ซ่อมสีเคาะพ่นสีรถยนต์

ก็เลยมีพื้นฐาน มีพื้นฐานการผสมสี ผสมสีอยู่แล้ว
ใช่
คุณลุงคะปลากัดเยอะแยะขนาดนี้
ถามนิดนึงว่าคุณลุงอาเลี้ยงประกัดมานานหรือยังคะ

เกือบหกสิบปี เริ่มเลี้ยงปลากัดตั้งแต่จำความได้ เจ็ดแปด
ขวบ เจ็ดแปดขวบเลยนะคะทำไมถึงเลือกเลี้ยงปลากัด

ประกัดนี่ไม่ต้องใช้จับใส่ขวดเล็กก็อยู่ได้
โป้อยากจะรู้ว่านอกจากสีทองที่ลุงอาทำแล้ว
ลุงอาอยากทำสีอะไรขึ้นมาอีก
ก็คือแท่ทองนี้มันต่อยอดเป็นหูช้างทอง

ช้างสีทองเพราะเราพัฒนาขึ้นมา
ใช้เวลามาหลายปีเหมือนกันกว่าจะได้ตัวนี้

จากความรักในการเลี้ยงกลายมาเป็นอาชีพที่ยั่งยืน
มารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ และส่งผ่านสู่ลูกสาวที่จะมาสืบทอดเจตนารมณ์ และพัฒนาสายพันธุ์ปลากัดไทยของพ่อให้ดังไกลทั่วโลก
แม้วันนี้ลุงอาจะก้าวข้ามวัยแซยิตมาแล้ว
แต่ตลอดเวลาในการพูดคุยเห็นแต่แววตามุ่งมั่น
ที่จะทำฟาร์มประกัดอย่างไม่ย่อท้อ
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ปิโป้สัมผัสได้ถึงความสุขของผู้ชายคนหนึ่ง
ที่ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแค่เพียงร่างกาย
โอ้โห ปลากัดเงินล้านของลุงอาปากน้ำสุดยอดจริงๆ
อีกเรื่องสุดท้ายของวันนี้
พี่แดนลงพื้นที่ไปสัมผัสกับธรรมชาติของเมืองแห่งสายน้ำ
ที่อำภาวาจังหวัดสมุทรสงคราม

จนทำให้เกิดงานออกแบบที่งดงาม
ในการออกแบบที่เกี่ยวข้องกับชีวิตผู้คน

ที่มีวิถีชีวิตอยู่ริมคลอง

ถ้าพร้อมแล้วเราไปดื่มด่ำกับงานศิลปะ
ตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณนพรนะครับ

ณเวลานี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย
น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เลยใช่ไหมครับ

สีขาวนะครับเป็นควายเผือกแคระเพศเมียนะครับ

ส่วนสีดำนะครับเป็นควายแคระเพศผู้นะครับ

กะทิและกะลาก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของที่นี่
ควายสองตัวนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ได้ยังไงอะครับ
ก็มันเริ่มมาจากเมื่อ สี่ ปีก่อนนะครับ
ผมได้ไปซื้อควายมาเลี้ยงหนึ่งตัว
ก็เลยคิดอยากจะทำคอกเลี้ยงสัตว์เล็กนะครับ
เลี้ยงควายสองตัวแล้วก็มีร้านกาแฟเป็นของตัวเอง
หกสิบสอง ห้อง The Buffalo Cafe นะครับ

ให้มันสอดคล้องกับนิยามของคำว่าเมืองสามน้ำ

อันนี้นะครับเลือกใช้จากนะครับ
เป็นหลังคาจากนี่เป็นตัวแทนของน้ำกลอย
เลือกใช้เหล็กซึ่งเป็นตัวแทนของเมืองอุตสาหกรรม

ครับ คือทำยังไงให้สีได้แบบนี้อะครับ
ในส่วนของตัวหลังคาเนี่ยผมใช้แผ่นเหล็กนะครับ
แผ่นเหล็กแล้วก็มาปล่อยให้มันขึ้นสนิมนะครับ
ให้สนิมกินเนื้อผิวมัน
ซึ่งเราคิดว่ามันเป็นสีที่เข้าเข้ากับเป็นสีวัสดุ

ตัวลอยนี่ก็คือสีธรรมชาติ สีธรรมชาติของเนื้อเหล็ก

เหมือนกับว่าณเวลานี้ผมไม่ได้อยู่ที่เมืองไทย
เหมือนกับผมอยู่ที่แบบแอฟริกาหรืออะไรสักอย่าง
มันจะเป็นบรรยากาศที่แบบดูเป็นธรรมชาติ
แต่พร้อม ๆ กันทุกอย่างดูทันสมัยมากเลยอะครับ

แต่ว่าวิธีการเนี่ยเราทำให้มันมีมูลค่ามีราคามีคอสขึ้นมาเนี่ย

ผมออกแบบให้เป็นเรื่องราวของสายน้ำนะครับ
ถ้าเรามองไปนะครับด้านขวาสุดนะครับ

เมื่อเรือลำนี้แล่นผ่านไปเนี่ย

โดยที่ชาวประมงเนี่ยไม่ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการจับ
อันนี้เป็นเรื่องของวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ
เรือลำนี้นะครับไล่จับปลาทูนะครับ

นำทางพวกเราเนี่ยเข้าไปในปากอ่าวแม่กรอง

เมื่อปลาทูนทั้งหมดเนี่ยไหว้นำทางเราเข้าไปในปากอ่าวแม่กองแล้วเนี่ย
ต่อไปเนี่ยปลาทูก็จะนำเราไปยังจุดต่างในโรงแรมด้วยนะครับ
แล้วตัวที่เป็นเป็นน้ำเนี่ยครับที่ติดอยู่บนกำแพงกับบนหลังคา ครั

ตัวใส่น้ำเนี่ยเราใช้ไม้ไผ่นะครับ

กนะครับด้วยด้วยวิธีแบบชาวบ้านนะครับ
แล้วก็ซ้อนทับกันเป็น layer ทั้งหมด สาม ชั้นนะครับ
มีความสูงต่ำนะครับให้มองเหมือนคลื่นน้ำจริงๆ
แต่ ผสมผสานมาแล้วออกมาดูอลังการมากเลย
วันนี้ต้องบอกเลยว่า โอ้โหจริง ๆ
ตื่นตาตื่นใจและอิ่มอร่อยกับบรรยากาศและรสชาติของที่นี่เลยนะครับ
อาทิตย์หน้ายังมีเรื่องราวแปลกใหม่

และความมหัศจรรย์ของเมืองไทยให้ค้นหา
ที่จะทำให้ทุกคนตื่นตาตื่นใจจนต้องร้อง
โหไทยแลนด์
โอ้โหไทยแลนด์